มาดูผลกระทบในวงการกีฬาบ้านเรากันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสร ชายชิงแชมป์เอเชีย
ที่ประกาศเลื่อนออกไปเช่นเดียวกับศึกซุปเปอร์ลีกด้วยค่ะ
เรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐนะคะรองประธานแล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย
ที่จะแข่งขันกันที่นครราชสีมาจากเดิมนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เมษายน
เลื่อนไปเป็นช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด สิงหาคมแทนค่ะ
เนื่องจากว่าณตอนนี้นะคะกาตาร์ค่ะยกเลิกทุกเที่ยวบินที่จะเดินทางมาไทย
หรือว่าประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น
ซึ่งถ้าหากว่าเดินทางมาแข่งขันที่ไทยจริงๆก็จะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน
แล้วก็มีผลกระทบต่อการฝึกซ้อมด้วยค่ะ
ส่วนวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะคะมีแนวโน้มจะเลื่อนเช่นเดียวกันค่ะ
เดิมนะคะโปรแกรม สองถึงสิบ พฤษภาคมก็อาจจะเปลี่ยนมาแข่งขันที่จีน
เปลี่ยนเป็นที่แข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาแทน
โดยก็น่าจะเป็นช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กรกฎาคม หรือ สามถึงสิบ ตุลาคมแทนค่ะ
เช่นเดียวกันกับการแข่งขันภายในประเทศอย่างวอลเลย์บอลซุปเปอร์ลีก
ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะก็ประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้ว
โดยน่าจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีหน้าเลยค่ะ